สถิตสำนัก

ไว้

สามไข่สามร้อย
เพื่อให้ได้
ดวงตาเห็นธรรม อ่า
เออให้มีแต่
ติลูก ทุก

รู้ ร้อยหน นี้จงเสด็จมารับเครื่องสักการะบารมีไซ ให้ปู
ย

ย

สวัสดีทุกคน

สวัสดีทุกคน

สังน้อง ทาง นอนแล้วไปทุก เหตุผล ข้าทว ทุกท่าน ก็ คงว่า เออลายอยู่
ไม่รักสินบนบางคนแล้วก็อยากรวยเที่ยวตะเวนหาหวยแล้วไปทุก